คุณผู้ชมค่ะมาต่อกันที่เรื่องนี้กันบ้างดีกว่า
ข่าวนี้นะทำให้เรารู้เลยว่าวงการบันเทิงเนี่ย
ยังไม่ได้แบบว่ามีเรื่องแบบว่าลับที่แบบซอกซอนเอาไว้อีกเยอะเลย
ที่พวกเรายังไม่รู้ขนาดแจ๊กกะลีนรู้มาเยอะแล้วนะ
เขาบอกยังมีอีกหลายเรื่องที่แจ๊กกะลีนก็ไม่รู้
หนึ่งในนั้นค่ะข่าวที่หลายคนยังไม่รู้ว่า
พระเอกตีหล่ออย่างเกรสสะพลเขาเคยซุ่มคบหาดูใจกับสาวโฟสกลรัฐ
มดนี่แหละหลังจากที่โฟเนี่ยโสดหมาดกับทำไทย

ย้อนกลับไปก่อนคุณผู้ชมเมื่อประมาณเดือนก่อนเนี่ย
ถ้ายังจำกันได้เนี่ยมันมีข่าวมาในโซเชียล
นิกกี้นัชัดเขาโพสต์ลอยใช่ไหมบอกว่า
เบื่อพวกมีแฟนไม่เปิดตัวแล้วยังไปจีบคนอื่น
ตอนนั้นนิกกี้บอกว่าเป็นการโพสต์เรื่องแฟนคนสนิทคนนึง

แต่ว่าหลายคนก็โยงไปที่สาวโฟสกลรัฐแหละ

ล่าสุดสดร้อนในงานเปิดตัวหนังนะฮะ

เกรสสะพลก็ยอมรับตรงกับนักข่าวเรา

คบคุยกันกับโอสกลรัฐมาก่อน
แต่ว่าไม่ได้มีใครรู้มันไม่ได้เป็นข่าว

แต่เกรทบอกว่าจู่โฟก็บล็อกไลน์

หลังจากนั้นก็เฟสกันไปหายกันไปค่ะ
เกรทเองบอกว่าเกรทก็ไม่ทราบสาเหตุเหมือนกัน

เกรทยืนยันว่าไม่เกี่ยวเลยกับที่นิกกี้โพสต์แน่นอน

จริงก็มีช่วงหนึ่งที่ผมสนิทกับพี่โฟ

เพราะมีแบบมีปัญหากันก็แบบ ห่างกันออกไปอะไรอย่างนี้ครับ

คนก็มาดูว่าแบบเอ้ยฟอร์ไม่ฟอร์หรืออะไรยังไงกัน

จริงก็พยายามคุยแต่ก็พยายามลืมไป
ไม่อยากไปลื้อฟื้นปัญหา อะไรขึ้นมาอะไรอย่างนี้ครับ

ว่าอย่างนั้นก็ว่าตามเขาไปอย่างนั้นละกัน

แต่ล่าสุดสัมภาษณ์น้องมาน้องเกรทบอกว่าโสด